จะเกิดความเปลี่ยนแปลงจะมีความเคลื่อนไหวอะไร

ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและคอสช.
เห็นชอบให้แก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพัน
ใน ห้า ประเด็นเพื่อรองรับการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
โดยเฉพาะความชัดเจนเรื่องหลักเกณฑ์ใช้เสียงข้างมากของผู้ออกมาใช้สิทธิ์
หลายฝ่ายเห็นด้วยเพื่อป้องกันการโต้เถียงในภายหลัง
แต่ก็มีเสียงคัดค้านเงื่อนไขที่ไม่รวมเสียงโหวตโนและบัตรเสีย
ซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลกำหนดขึ้นเพื่อทำให้ประชามติผ่านได้ง่าย
ขณะที่กรกตเร่งพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
เพื่อรองรับการจัดทำประชามติให้สอดคล้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อย
โดยเฉพาะบทลงโทษบุคคลที่ขัดขวางการทำประชามติตามลำดับหนักเบา
ธรรมเนียบรัฐบาลยังยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย
โดยเฉพาะของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เริ่มจากการปรับรูปแบบรถที่จะเข้าออกทำเนียบรัฐบาลของทั้งสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่
ต้องมีสติ๊กเกอร์ที่ได้รับอนุญาตและให้เข้าออกได้เพียงบริเวณประตูสะพานอรไทยเท่านั้น
ต่อด้วยคำสั่งห้ามสื่อมวลชนทักทายหรือตะโกนถามนายกรัฐมนตรี
ระหว่างเดินผ่านทางเชื่อมตึกไทยคู่ฟ้าและตึกสันติมัยตรี
ก่อนเพิ่มเติมด้วยการห้ามสื่อมวลชนไปดักรอสัมภาษณ์บริเวณดังกล่าว
ทั้งหมดมีที่มาจากแนวคิดของพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เพื่อวางมาตรการรักษาความปลอดภัยผู้นำประเทศให้เป็นสากล
ศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
นัดไต่สวนพยานโจทก์คดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนัดที่สี่
มีพยานปากสำคัญคือนายวิชามหาคุณอดีตกรรมการปปช.
และนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ที่เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับโครงการนี้
และนัดไต่สวนอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
นอกจากนี้ยังมีท่าทีจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ที่รู้สึกแปลกใจกรณีกกต.ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
ทำการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสียหาย
เพราะยุบสภาไปแล้วและจัดให้มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งแล้ว
ขณะที่นายถาวรเสนเนียมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
เตรียมยื่นร้องต่อปปชกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์และกรกต.
ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่มิชอบทำการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นโมฆะ
ส่วนทิศทางการเมืองสัปดาห์หน้าในวันที่ สิบ มีนาคมนี้
สภานิติบัญญัติแห่งชาติเตรียมพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพัน
ตามที่คณะรัฐมนตรีและคสช.เสนอ
ใน ห้า ประเด็นเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติให้เหมาะสม
พร้อมติดตามความคืบหน้าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
การออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูลของกกต.
จะได้ข้อสรุปหรือไม่ก่อนส่งให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
น่าจับตาเลยครับเรื่องของการประชุมสนช.
ว่าคำถามประชามติที่สนชจะเป็นผู้รับผิดชอบ

เพราะว่าครั้งนี้ไม่ได้มีคำถามจากฝ่ายอื่นนะ
จะเป็นคำถามจากสนชอย่างเดียวที่ใส่ลงไปในการทำประชามติในครั้งนี้นะครับ